คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของยายพิมกันหน่อยดีไหมคะ

ว่าหมอปลามาช่วยแม่หน่อย
คือยายพิมแกมีอาการแปลกตั้งแต่ยี่สิบห้าตุลาคม

คือแกมีอาการพึ่มพำพูดคนเดียว
แล้วก็เสียงที่ออกมาเนี่ยลูกสาวยืนยันว่าไม่ใช่เสียงแม่

แล้วก็โอดโอยดิ้นรนทุรนทุราย
บอกอยากให้หมอปลามาช่วยดูทีเพราะว่าสงสารแม่
วันนี้หมอปลาลงพื้นที่ไปแล้วนะคะลองไปดูคลิปก่อนว่า

ครูบาอาจารย์ อย่าถือสา
มันไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรหรอก
เนี่ยค่ะยายพิมแกก็พูดเรื่องขันห้าใครถือใครย้ายพูดเรื่อง
บายสีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักพักแกร้องไห้
บางทีก็ร้องโอ๊ยโอ๊ยเหมือนเจ็บอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งลูกสาวยืนยันเลยบอกว่าเสียงที่ออกมาไม่ใช่เสียงแม่

คือเธอบอกว่าแม่เธอมีโรคประจำตัวนะคะ
ยายพิมเนี่ยแกมีทั้งโรคความดันแล้วก็โรคไต

เคยติดโควิดสิบเก้าเมื่อกันยายนปีที่แล้วด้วย
ยายพิมเริ่มมีอาการแปลกเขาบอกยี่สิบเก้าตุลาคมปีที่แล้ววันเสาร์ห้า
บอกยายพิมนอนทั้งวันเลย

แล้วก็พึ่มพำถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในห้องพระ

ตอนเช้าญาติก็เลยจัดเครื่องเส้นไหว้บูชาผีฟ้า
ที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษที่ศรีสะเกดนะคะ
แล้วก็ขันห้าที่ไปรับมาเมื่อหลายสิบปีก่อน

ฟ้อนรำไหว้ครูแล้วก็มีคนมาดึงแขนดึงขา

นอนดิ้นทุรนทุรายบนเตียงเลย
ครอบครัวเลยเชื่อว่าที่ยายพิมเป็นแบบนี้เนี่ย

เพราะตั้งแต่ยายพิมป่วยก็ไม่ค่อยได้มาสวดมนต์บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเลย
วันนี้หมอปลามาตามคำเรียกร้องแล้วนะคะ

เขาจะมาเป็นแพ็คคู่กันอยู่แล้วเนาะ

ขึ้นไปดูหิ้งบูชาพระขันห้า
แล้วก็พานบูชาผีฟ้าก่อนเลย

ทีนี้พอหมอปลาลงมาด้านล่างแล้วเจอกับยายพิม

เป็นอาการยังไงนะที่ว่ามันมีวิญญาณใช่ไหม

ทีนี้หมอปลาก็เลยให้ลูกสาวของยายพิมมานั่งเหยียดขา
ก็ตามปกติที่หมอปลาทำเนาะไม่ว่าไปบ้านไหนก็จะใช้วิธีนี้
คือให้นั่งเหยียดขาแล้วก็จับมือยายพิมเอาไว้
เธอบอกอยู่ขาเธอร้อนแล้วก็ชา
หมอปลาบอกนี่ไงอาการนี้แหละ
ตัวยายพิมมีวิญญาณแฝงอยู่แน่
ลูกสาวก็บอกเคยมีอาการแปลกประหลาดเหมือนกันนะ
คือมีเคยฝันว่ามีคนให้มาขอรับร่างผีฟ้าต่อจากแม่
หมอปลาเลยบอกว่าเพราะร่างของยายพิมไม่ไหวแล้ว
ผีฟ้าก็เลยอยากจะย้ายไปแฝงร่างทายาทแทน
แล้วก็เหมือนเดิมเลยเหมือนทุกบ้านที่ไปเหมือนกัน
หมอปลาก็จะบอกว่าถ้าให้ทำพิธีทำลายดวงวิญญาณเนี่ย
โอกาสที่ยายพิมจะรอดก็มีแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ
แล้วพอเอามือออกจากมือแม่พี่พี่ก็จะหาย มันเป็นเหมือนวูบ นั่นแหละคือพลังงานสสารที่อยู่ในตัวแม่ ก็คือผีอะครับ ที่พฤติกรรมแม่เปลี่ยนไปนู่นนี่นั่นที่ตามคลิปอะแบบนี้พี่ ผมขึ้นไปผมขึ้นไปมันเข้าไปแล้วผมแย่ แล้วผมลงมาข้างล่างผมเห็นหน้าแม่ปั๊บผมอ้วกเลย
และผมถึงเอาร่างพี่เนี่ยเป็นตัวสื่อว่าในตัวแม่พี่เอง
ให้ลูกรู้เองมีพลังงานสะสางอยู่ในตัวแม่
แต่ทีนี้โอกาสถ้าทำลายสิ่งนี้แล้วเนี่ยโอกาสร่างเขาจะรอดเนี่ยมันมีแค่ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
ไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่เนี่ยพี่ก็ต้องคุยกับแม่พี่จะยังไง
แต่ผมบอกแล้วโอกาสที่แม่จะรอดเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะพี่

แรงครับพอผมเข้าไปนิดเดียวผมก็ไม่ไหวแล้วพอผมมาเจอร่างคุณยายตอนข้างล่างผมก็แย่
แต่อย่างว่านะคือ ตอนคนเรามันเจ็บปวดอะไรมันก็อยากตาย
มันพูดแต่ความตายแต่ตอนมันไม่เจ็บปวด

ก็เข้าใจเห็นสามีเขานั่งตาแล้วห้อย

แล้วก็ฝากถึงคนรุ่นหลังอย่าไปรับแล้วก็ของพวกนี้

เลี้ยงวัวเลี้ยงควายมันให้ลูก

ใช่ก็เนี่ยลูกก็เริ่มฝันแล้วแปลกนะ

ไหว้เฉยโดยที่แบบเราไม่ได้ไหว้เหมือนที่แม่ไหว้อะไรอย่างนี้ค่ะ
คุยกับแกคร่าวแกก็บอกว่าจะเอาออกก็เอาออก

ยังไม่ทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณให้กับยายพิม
เพราะครอบครัวยังไม่พร้อมอะค่ะ

จริงอาการที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นลองโควิดมากกว่านะ

ยายพิมไปตรวจร่างกายก่อนเพราะถ้าถึงขั้นหายใจไม่ออกนี่ก็อันตราย
มีเป็นโควิดมาก่อนแล้วก็มีโรคประจำ
อาการที่มีที่แสดงให้เห็นเนี่ยนะครับเรื่องเพ้อเรื่องสับสนเรื่องแน่นหน้าอกเนี่ย
อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของปอด
ที่ทำให้ออกซิเจนแลกเปลี่ยนไม่ดีหลังจากการหายป่วยโควิด

หรือรวมไปถึงโรคไตที่เกลือแร่มันผิดปกติ
หรือรวมไปถึงโรคสมองในผู้สูงอายุนะครับ
ก็จะทำให้มีอาการแปลกๆพฤติกรรมเพี้ยนไปก็ได้
อยากจะลองให้ไปตรวจเช็คอีกสามประเด็นใหญ่ๆ
อันที่หนึ่งคือเช็คประเด็นของสมอง
อันที่สองคือเช็คเรื่องเกลือแร่ในเลือดดูเรื่องของไตด้วยนะครับ
และอันที่สามคือเอ็กซเรย์ดูปอดซะหน่อย
ว่ามีการติดเชื้อเพิ่มเติมหรือเป็นภาวะลองโควิดอะไรหรือเปล่านะครับ